คุณผู้ชมคะในส่วนของการเยียวยาช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บ
และครอบครัวของผู้เสียชีวิตคือทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างยื่นมือมาช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ค่ะ
โดยการประชุมคณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรี

เพื่อบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้นเฉพาะผู้เสียหายไม่รวมถึงผู้ก่อเหตุและบุคคลในครอบครัวของผู้ก่อเหตุนะคะ
กรณีเสียชีวิตก็จะมีค่าจัดการศพและเงินทุนเลี้ยงชีพรายละ สองแสน บาท
กรณีบาดเจ็บสาหัสรายละ หนึ่งแสนบาท
กรณีบาดเจ็บไม่สาหัสรายละ ห้าหมื่น บาท
หากทุพพลภาพรายละ สองแสน บาทค่ะยืนยันว่าเงินจำนวนดังกล่าวเป็นการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นเท่านั้น
ซึ่งคณะกรรมการกองทุนจะได้พิจารณาข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและให้ความช่วยเหลือตามความเหมาะสมเพิ่มเติมต่อไป
วันนี้กองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยได้โอนเงินช่วยเหลือเป็นค่าจัดการศพและเงินทุนเลี้ยงชีพให้กับทายาทของผู้เสียชีวิตสามสิบสี่รายนะคะรายละ สองแสน บาทรวมเป็นเงิน หกล้านแปดแสน บาทค่ะ
ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมค่ะทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพจะช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตโดยแยกเป็นรับค่าตอบแทน สามหมื่น บาทค่าจัดการศพ สองหมื่น บาทค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูไม่เกิน สามหมื่น บาทและค่าเสียหายอื่น สามหมื่น บาทรวมเป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
ส่วนผู้เสียหายกรณีบาดเจ็บไม่เกิน สี่หมื่น บาท ค่าฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายและจิตใจ สองหมื่น บาท ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทค่ะ
สำนักงานประกันสังคมค่ะได้จ่ายเงินช่วยเหลือให้กับทายาทผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้ประกันตนและเคยเป็นผู้ประกันตนเจ็ดรายรวมเป็นเงิน สองล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ขณะที่ผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นผู้ใหญ่อีกหกรายไม่เคยเป็นผู้ประกันตนนะคะ
นอกจากนี้ยังมีความช่วยเหลือจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จะแบ่งออกเป็นสองระยะค่ะ คือการช่วยเหลือเบื้องต้น จัด case manager รายครอบครัวรวมทั้งสิ้น สามสิบเก้า ทีม ในส่วนนี้จะเป็นลักษณะของการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยา และพัฒนาคุณภาพชีวิตตามสภาพปัญหาและความต้องการ

ส่วนที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะได้มีการทำกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่มสำหรับสถานศึกษาไว้กับบริษัทชับสามัคคีประกันภัยจำกัดมหาชนเริ่ม สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ้นสุด สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข้อตกลงความคุ้มครองผลประโยชน์การเสียชีวิตการสูญเสียอวัยวะสายตาการรับฟังการพูดการออกเสียงหรือทุพพลภาพถาวร